โอเค

กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เอาล่ะวันนี้สุขสรรค์วันเกิดคุณแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณด้วย น้องมดด้วยนะ

นะ เอาใหญ่เลย นี่มาแล้ว โอ้โห ก่อน เลยก่อน เลย ค่ะโอ้โห เดี๋ยวคุณ แม่เป็นภาพที่สวยที่สุดแห่งปีค่ะ

นี่มีภาพอาจารย์ลักษณ์อยู่ด้วยนะฮะ

จี้ขอบคุณขอบคุณโพลิพัสขอบคุณไทยรัฐค่ะ

ฉันอยู่กำลังจะเดินลงจากถ้ำค่ะ อ๋อมี

ก็บอกเขาบอกว่าเห็นกัญชัยพูดนะ
แฟนรายการเราอยู่ทุกทิศจริงนะคะน่ารัก
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณจริงขอบคุณมากโอเค

นะฮะ เอาไว้ซื้อเลขเหรอฮะ
ไม่วันนี้วันที่เจ็ดเองเพิ่งนี้ เจ็ดเดือนเก้าหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด ขอบคุณนะคะ สี่สามก็เจ็ดพอดีบวกกัน

เป็นพรีเซนเตอร์ปีนี้อีกสิบตัวเลย

เบลล่าที่ว่าแน่นี่เจอมดดำเข้าไป

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทยวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น

ผู้ป่วยที่หายป่วยเพิ่มนะคะ

ซึ่งตอนนี้ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่

ไปที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ

ล้านชิ้นให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง

ประกันสังคมสวัสดิการข้าราชการ

คนละสองชุดห่างกันห้าวัน
ก็จะมีในวันที่สิบหกกันยายนนี้

ผู้ประสานงานที่ชุมชนกำหนด

กรณีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

กับหน่วยบริการในพื้นที่นั้น

ที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไป
ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ
แล้วก็ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรค

สอง ผู้ที่สงสัยว่า

มีไข้ไอจมูกไม่ได้กลิ่น

หายใจหอบหายใจลำบาก

เป้าหมายที่สามก็คือผู้ที่อยู่ร่วมกับ

ที่จะมีการให้ชุดตรวจแบบนี้

ผู้ประสานงานที่ชุมชนกำหนดจะมีการแจก

ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป่าตังค่ะ

แล้วก็ตรวจซ้ำอีกครั้ง

แล้วถ้าหากผลเป็นบวกล่ะ

เพื่อเข้าสู่ระบบการดูแลที่บ้าน

เพื่อที่จะดูแลรักษาที่บ้านตามมาตรฐาน

ก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษากับหน่วยบริการต่อไป

กรณีที่มีอาการ
แพทย์พิจารณาสั่งจ่ายยาฟาวิพิราเวีย

ก็จะนำไปส่งให้ผู้ติดเชื้อ

ค่ะก็คือจะมีการแจกที่หน่วยบริการ

รวมไปถึงคลินิกแล้วก็ร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยค่ะ

กรณีนี้สำหรับผู้ที่มีมือถือสมาร์ทโฟน

นะคะขั้นตอนถูกต้อง
ต้องมีสมาร์ทโฟนเพราะต้องมีการบอกว่า

ขั้นตอนก็คือแบ่งออกเป็นหนึ่งประชาชนที่ต้องการ

โดยเข้าไปที่เมนู
รับชุดตรวจโควิดสิบเก้าฟรี
แล้วก็ไปกรอกข้อมูลต่าง
ทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจโควิด๑๙
ต้องมีการตอบคำถาม๓ข้อด้วยกันนะคะ

คุณสามารถรับชุดตรวจโควิดสิบเก้าได้
คลิกที่เมนูหน่วยบริการใกล้ฉัน
แล้วก็เลือกหน่วยบริการนะคะที่คุณจะไปรับชุดตรวจนั้นน่ะนะคะ
โทรไปประสานเพื่อที่จะไปขอรับ
หรือว่าให้ผู้อื่นไปรับแทนที่หน่วยบริการนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ
ก็คือจำนวนสองชุดสำหรับการตรวจสองครั้ง
กรณีที่ผลเป็นลบต้องตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ห่างกันครั้งละแบบห้าวันนะคะ

ครับผม ห้าตรวจโควิดด้วยตัวเองที่บ้านค่ะ
พร้อมกับมีการบันทึกผลตรวจของคุณด้วยนะคะผ่านทางแอปเป่าตังค์เหมือนกัน
เลือกเมนูบันทึกผลตรวจเข้าไปเสร็จก็จะมีบันทึกผลตรวจ
หากว่าผลของคุณเป็นบวก
เลือกเมนูลงทะเบียนเข้ารับการดูแลที่บ้าน
หรือที่ชุมชนต่อไปได้เลยเขาก็จะได้เอาเข้าระบบได้เป็นเรื่องเป็นราว

ถูกค่ะส่วนในกรณีจังหวัดนั้น
ถ้าเกิดยังไม่มีระบบการดูแลอย่างที่บอกทั้งบ้านและชุมชน
อันนี้ก็คือจะเข้าสู่กระบวนการรักษากับหน่วยบริการต่อไป
ส่วนกรณีอย่างบางคนถ้าสมมุติอย่างนี้
บอกว่าต้องมีสมาร์ทโฟนต้องเข้าแอปอย่างเดียว
ถ้าไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนล่ะทำยังไง
อันนี้ไปขอรับได้ที่โรงพยาบาลศูนย์บริการสาธารณสุข
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการทำการแบบคัดกรอง
แล้วก็มีการยืนยันตัวตนก่อนตั้งแต่แรกค่ะ
ที่จริงดีที่สุดทำให้มันถูกเนอะแองจี้เนอะ

ถ้าสมมุติตรวจอย่างเงี้ยมันจับเอามาชุดเดียว
ไม่ใช่อันนี้พูดจากฐานะประชาชนนะครับ

เราก็ไม่รู้ว่าเราไปติดเชื้อมาวันไหนถูกต้องไหม
มันจะก็วันแรกตรวจก็ไม่ได้เจอนะ
กว่ามันจะไปเจอบางคนสามถึงห้าวัน
แต่เขาจะแจกคนละสองชุดเนี่ยเราก็ไม่รู้
มดดำว่าถ้าสมมุติวันจริงเราเชื่อว่าถ้าสมมุติให้ซื้ออะ
แต่ในราคาสักหลักร้อยต้นก็ยังพอมีปัญญาซื้อเนาะใช่
เอาแบบที่คนสามารถเข้าถึงแล้วก็จับ

มันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราเหมือนกับแมสอะและ
แรกทำไมเราจะต้องมายอมมาเสียกันวันละสามบาทห้าบาท
ถ้าสมมุติเราคิดแบบว่าทั่วไปเนี่ยชิ้นละเคยสูงสุดชิ้นละยี่สิบสามสิบบาท

แต่อันนี้สมมุติเราซื้อสักเลสเซแปดสิบบาท

วันตรวจทีห้าวันตรวจที

ให้ตีร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอ่าฮะร้อยยี่สิบ
อาทิตย์เดือนหนึ่งห้าอันก็หกร้อย อ่าใช่
เราก็พร้อมที่จะจ่ายหกร้อยดีกว่าไปเข้าห้องแล็บ

อย่างน้อยเราก็รู้ว่าคนที่ติดหรือไม่ติดคืออะไร
เมื่อวานไปบึงการมานี่ ดีใจมาก เป็นไงบ้าง
โรงพยาบาลสนามเขาของที่เราล้นใช่ไหม
ของเขาอีสานเขาทยอยปิดนะ
อืมเพราะมันไม่มีคนติดเชื้อแล้ว

อย่างอีสานก็เหลือแบบวันละสิบกว่าเคส
เหลือรักษาโรงพยาบาลจังหวัดละร้อยกว่าสองร้อย

แล้วก็กลับบ้านได้มันก็ยอดสูงทุกวันทุกวัน

ฝั่งภาคกลางฝั่งเราแดงแจ๋เลย

สมมุติวันนี้ทำให้ได้มีความรู้ใหม่นะฮะ
เวลาคุณจะเดินทางไปจังหวัดอีสานเนี่ย
งจี้ไม่ใช่เราจะเดินทางเข้าได้เลยนะ

คุณจะต้องฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็ม
ไม่ใช่นะคะ จะต้อง ต้องเช็คดีนะอาทิตย์ถึงสิบสี่วัน เขาถึงจะให้เข้า ต้องกี่วันคะ
อันนี้ต้องไปแสดงที่ไหนมดที่ เขาโอ้โห ในระหว่างทางไปค่ะ
หนึ่งก่อนจะไปเนี่ยสมมุติเราเช็คอินไปเนี่ยเขาตรวจก่อนแล้วเขาตรวจตอนที่เราเช็คอินตั๋วแล้ว
เป็นด่านไปเลยเป็นด่าน อันนี้กรณีที่ไปทางเครื่องบินถูกไหมคะ
ถ้าไปทางรถปกติอย่างอย่างก่อนหน้านี้รถเมย์มีโอกาสได้ไปถ่ายรายการอันนั้นก็จะคือจะตามตามของจังหวัดต่างๆก่อนจะเข้าจังหวัดอะค่ะ
ขับรถไปปุ๊บเขาจะมีการขอตรวจแบบเอกสารเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนหรือถ้าสมมุติยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
คุณก็ต้องมีผลตรวจแสดงให้เจ้าหน้าที่ดู อย่างสมมุติไปอะผ่านระยอง ก็จะมีผ่านจันทบุรีก็จะมีอีกด่านหนึ่ง โอเค
ยังไม่ง่ายนะ คุณไปต่างจังหวัดยังไม่ง่ายนะตอนนี้แต่เขาบอกก็รอลุ้น หลังถ้าสมมตินายกเมื่อวานนายกเขาไปเปรยมาแล้วนี่ว่าจะจะยกเลิกเคอร์ฟิว จะยกเลิกล็อกดาวน์ใช่ไหมฮะ
หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องดูมาตรการของแต่ละจังหวัดอีกทีนึงแต่เห็นเลยว่าไปอีสานเนี่ยคนแต่ละจังหวัดเนี่ย เขาปกป้องบ้านเมืองเขาเต็มที่มาก
ระวังกันมากนะนะฮะ ต้องดูแลเนาะ เขาไม่ให้เข้าไงขนาดฉันจะขึ้นถ้ำนาคาฉันต้องแยง แยงกันทุกคนจริงแล้วแบบว่าต้องต้องเอาเอาเอา เอ ที เค ของเราไปเองเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ขาดแคลนประสบการณ์เขาก็ต้องแยงเขาต้องมี การตรวจ ก่อนไปเนาะ โอ้โหแล้วคณะมดดำด้วย ครับผม

ใช่หมายว่ารวมทั้งหมดนะจากที่วันนี้เขาก็มีการพูดถึงกันหลายอย่างอยู่ว่าแบบเอ๊ะตกลงวัดจากตรงไหนว่า

คือวันนี้เขาพูดเลยฮะว่าวันนี้ต้องใช้เงิน

วันนี้เขาต้องใช้เงินอีก สี่พัน กว่าล้าน

เขาบอกว่าวันนี้คำตอบที่ทางรัฐบาลเขาบอกว่า
คือเพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโลกแก่ประชาชนสี่กลุ่มเป้าหมาย
คือกลุ่มประชาชนที่มีโรคประจำตัว

แล้วก็ประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ

เพื่อเป็นไปตามแผนการจัดหาวัคซีนกับประชาชน

ไม่ต้องทำการจัดซื้อล่วงหน้านี่คือเหตุผล
เพราะว่าไม่ต้องมีการสั่งจัดซื้อล่วงหน้า

ให้เราในช่วงกันยายนถึงตุลาคม

แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาจำเป็นจะต้อง

กลุ่มแรงงานแปดล้านคนกลุ่มแรงงานต่างด้าวอีกสองล้านคน
โดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจกรุงเทพปริมณฑล
เพื่อจะรอไม่ให้เกิดการติดเชื้อกระจายวงกว้าง
ตอนนี้ก็คือในเพจไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยอะค่ะ
คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน

เฉพาะผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนค่ะ

ที่แบบว่าคนไม่ได้มาแสดงตัวตนในการที่จะฉีด

เขาก็ให้ลงทะเบียนในวันที่เก้ากันยานี้นะคะ

แล้วก็จะไปฉีดวัคซีนในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยานะคะ
เพราะตามสูตรตอนนี้ที่เราฉีดกัน
แต่ถ้าตามเพจไทยร่วมใจเขาจะมี

ฉีดได้เลยให้ลงทะเบียนได้เลยถูกต้อง
ลงทะเบียนเก้ากันยายนนะคะเก้านาฬิกา
แล้วก็ฉีดวัคซีนได้ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายน
ครับผมเขาบอกล่าสุดคนไทยนี่ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง
ได้ไปประมาณ ยี่สิบห้าล้านสองแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับ
ผมสองร้อยห้าสิบเก้าคนนะครับนี่ฮะ ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์คือ เข็มที่หนึ่ง
เข็มที่หนึ่งหมายความว่าจากกลุ่มเป้าหมาย

หลายคนก็เลยบอกว่าตกลงเอ๊ะเราเอาตรงไหนเป็นตัววัด

อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้คนพูดถึงเยอะมาก
คือเรื่องของกรณีข่าวที่กระทรวงสาธารณสุขถูกแฮ็กข้อมูล

มีพูดกันมาถึงตั้งแต่แบบว่าเมื่อวานแล้วที่เราได้ยินกันมาค่ะ
ซึ่งคุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการเปิดเผยถึงกรณีข่าวกระทรวงสาธารณสุขถูกแฮ็กข้อมูล
คุณอนุทินเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

หลังจากทราบข่าวนี้ก็ได้มอบหมายให้ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนั้น

และเขาก็ได้มีการสั่งการเรียบร้อยแล้ว
ที่ทราบมาเนี่ยก็คือข้อมูลที่ถูกโจรกรรมเป็นข้อมูลเบื้องต้นทั่วไป

โดยหลังจากนี้ก็จะมีการปรับมาตรฐานนะคะมาตรการต่าง
เรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้มันเพิ่มขึ้น
เราไม่คิดจะมีคนคิดทำได้ขนาดนี้
แต่เชื่อว่าโรงพยาบาลจะมีการจัดการข้อมูลชั้นความลับของคนไข้ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำนักประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ต้องไปแก้ไขให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่
แล้วล่าสุดก็คือมีเพจออกมาบอกว่าข้อมูลจริง
อย่างที่ตอนแรกบอกไว้ว่าเป็นสิบหกล้านรายการถูกไหมคะ
ตอนนี้มีบอกว่าเป็น๓๐ล้าน
แล้วละเอียดมาก แล้วละเอียดมากทั้งมีข้อมูลบัตรประชาชนเอ่ยเบอร์โทรศัพท์ สามสิบล้าน
แล้วก็คือทั้งหมดเนี่ยนะคะคือเหมือนไปโผล่ขายอยู่ในตลาดมืด ครับ

บางคนก็อย่างที่เขามีการเขียนกันเขาบอกว่าเขาก็ไปเช็ค
เมื่อวานนี้มีข้อมูลหลุดมาชุดใหญ่ไปแล้ว
วันนี้มีมาอีกข้อมูลหลุดเนี่ยว่า
เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่ามีการไปเจาะมาจากไหน
เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ระบุแต่ข้อมูลละเอียดมาก
มีทั้งเบอร์โทรที่อยู่เลขบัตรประชาชน
แม้กระทั่งวันเกิดแล้วก็เพศ
ไม่แน่ใจว่าจะมีที่ไหนโดนเจาะมาอีกบ้าง
ก็มีกรณีนี้ออกมาซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใด
เดี๋ยวก็รอเช็คกันต่อไปว่าสรุปแล้ว

จนต้องรอรัฐมนตรีออกมาพูดเหมือนกัน

ว่าคือยังไงบางคนบอกสิบหกล้านแต่เมื่อกี้ก่อนเข้าแชร์ก่อนก่อนเข้า
ข่าวใหม่ออกมาเป็นสามสิบเนี่ย นะครับ
ต้องรอรัฐมนตรีดีนะฮะมาดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ก็ใช่ไงแล้วเพราะทุกอย่างทำไมเขาถึงเครียดกัน ครับ ข้อมูล
รู้ไหมเพราะทุกวันเราจองวัคซีนเราก็ลงลงทะเบียนทุกอย่างเราลงทะ
ใช่มันข้อมูลเราหลุดไปอยู่กับคนอื่นอะไรอย่างนี้
ของคนแบบส่วนตัวส่วนตัวจริงเราไม่มีการเปิดอะไร
ใครอยู่แล้วไงคะข้อมูลพวกนี้จริงเป็นข้อมูลลับ
เขายังไม่ให้ใครเห็นเลย ทุกวันนี้เขาถึงบอกเมื่อก่อน อ่าใช่
เรายังเตือนภัยกันว่าไงหมอดูเดี๋ยวนี้มันเอาไหน
ขอดูเลขเห็นตอนนั้นเราไปพูดถึงเลขเปลี่ยนบัตร
บัตรเปลี่ยนบัตรใช่ไหมล่ะเปลี่ยนบัตรเขาไม่ได้ไปเปลี่ยนบัตร
ตัวเลขที่เกิดจากบัตรประชาชน ไม่ใช่ตัวเลขใหญ่ข้างบน
คุณไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนเขาอยู่แล้ว
จากบัตรประชาชนคุณหมดอายุแปดปีสิบปี
มันจะมีตัวเลขอีกหลายตัวเลขมากใช่ไหม
เขาจะดูกันตรงนั้นใช่ไหมเลขข้างหลัง
ถูกปรากฏว่าคนเนี่ยหัวใสก็แบบจะเอาสี่ตัว
ห้าตัวซึ่งสังเกตว่าเวลาเราจ่ายบัตรเครดิตอะ
มันก็จะถามสี่ตัวท้ายอ่าใช่หรือไม่ถูกป่ะสามเลข
เวลาที่เขาเช็คข้อมูลเราอะบัตรเครดิตเวลาจะหักเงินวงใหญ่
เขาดูสิคุณจะผ่อนผ่อนโทรทัศน์ไหม
โทรศัพท์ไหมอะขอเช็คหน่อยวันเดือนปีเกิด อ่า
ขอแบบว่าสี่ตัวท้ายของบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยปรากฏแม่เดี๋ยวนี้คนเรา
หมอดูมันหัวเสนี่เอาหน่อยอืมสี่ตัวท้ายฮะอืม
ธนาคารเขาไม่รันให้เราหรือไหม เราไปเปลี่ยนได้เหรอ?
มันกลับเข้ามาในระบบอินเตอร์เน็ตเราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของตัวจริง
อืมถูกต้องป่ะ เอ้าเมื่อวานนี้เห็นรายการนี้เล่ากันยาวพอสมควรเกี่ยวกับ

พศพระสงฆ์พระสงฆ์
เขาบอกพศสองพศเนี่ยยินดีมาสภาแล้วนะฮะ
เพราะว่ากรรมธิการศาสนายันนิมนต์มาทำความเข้าใจ
คำถามว่าที่พระไลฟ์กันเนี่ยผิดไหมอืม

คุณสุชาติอุตสาหะสสเพชรบุรีภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ย
ในฐานะประชาประธานกรรมธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
เขาก็บอกว่าสองสามวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์

คนพูดถึงพระสององค์นี้มากเลย
แน่นอนท้อกับเดอทาวน์เลยนะครับ
พอไลฟ์สดทีสองแสนกว่าหมดครับ

พระพระที่เขาไลฟ์ธรรมะจริงก็มีนะฮะ

เสียงวิภาควิจารณ์เนี่ยกรรมธิการเนี่ยไม่สามารถนิมนต์พระมาชี้แจง
ว่ากรรมธิการสามารถนิมนต์พระมาทำความเข้าใจได้

แต่กรรมธิการจะต้องนิมนต์พระมาทำความเข้าใจ
เพราะตามข้อบังคับการประชุมสภาเนี่ย
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
กำหนดให้กรรมธิการศาสนามีหน้าที่และอำนาจการทำกิจการ

หรือศึกษาเรื่องใดที่เกี่ยวกับการอุปถัมภ์
ธรรมนุบำรุงคุ้มครองศาสนาดังนั้น

ก็เขาก็พูดเลยว่าการไลฟ์สดของพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองเนี่ย

มันเกิดกระแสวิภาควิจารณ์ทางสังคมฮะ
สองมุมสองแง่สองงามเลย

สองเขาบอกไม่ผิดนะบางคนเมื่อวานเท่าที่ฟังคือก็ไม่ได้ผิด

แต่จริงแล้วพระต้องสอนธรรมะหรือเปล่า

อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องทางโลกมากไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ก็มันก็จะมีเยอะแยะไปหมดนะครับ

แต่เขาบอกว่าโอเคล่ะวันนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือทำได้หรือทำไม่ได้

ทางกรรมธิการนะฮะ
ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยเขาบอกต้องทำหน้าที่ให้เกิดความชัดเจนขึ้น

ในวันที่เก้ากันยายนเก้าโมงเช้าเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเขาก็ไปสัมภาษณ์พระมหาภัยวัน
ก็ยินดีที่จะมาชี้แจงแต่ต้องเอารถไปรับนะ

ทางประธานกรรมธิการเขาบอกว่า

ส่วนพระมหาสมปองได้ตอบรับกับตนแล้ว
ยินดีมาชี้แจงเพราะท่านเป็นที่ปรึกษา
อนุกรรมธิการพุทธศาสนาอยู่แล้ว
และไม่ได้เป็นการมาสอบครับแต่เป็นการทำความเข้าใจ
โดยส่วนตัวก็เห็นว่าการไลฟ์สดของพระทั้งสองรูปนี้
ทำได้ไหม ทางสอสอบอกทำได้
แต่การแสดงออกการพูดจาก็แล้วแต่คนจะมอง
เพราะไม่สามารถมองมองเหมือนกันได้หมด

ต้องมาคุยกันว่าจะลดหรือเพิ่มอะไรหรือไม่
เพื่อให้เกิดความยอมรับมากขึ้น

ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งนะฮะประมาณนั้นนะครับผม
ซึ่งถ้าทุกวันเนี่ยถ้าเป็นจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย

มีพระมหาภัยวันไลฟ์สดของตัวเองด้วย

แล้วก็จะมาแบตเทิลกันในวันศุกร์นะฮะ

ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนด้วยนะครับ
ถ้าสมมุติว่าใน อี พี แรกเนี่ย

มันยังสอดแทรกธรรมะน้อยน้อยเกินไป

สอดแทรกธรรมะได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
ในการที่ไลฟ์สดให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกัน ค่ะ

เป็นเรื่องข่าวของน้องจีน่านั่นเองนะฮะ

คุณพ่อล่ำไห้วอนส่งคืนน้องจีน่า

หลังหายตัวไปจากบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสองทับสองนะครับ

ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาแล้ว

แต่ก็ยังไม่พบตัวน้องจีน่านั่นเอง
ด้านนายสุริยะวงศิลารุ่งนะครับ

เป็นคุณพ่อของน้องจีน่าเปิดเผยว่า
แม้จะผ่านมาหลายวันแล้วแต่ก็ยังมีความหวัง
โดยเชื่อว่าลูกถูกลักพาตัวไป

ช่วยดูแลลูกให้ดีครับเพราะลูกยังเล็ก

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณนะครับ

เชียงใหม่เนี่ยเดินทางเข้าสอบปากคำนะฮะนายสุริยะอายุสี่สิบสามปีแล้วก็นางสาวมาลีนะครับผมอายุยี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องจีน่านี่แหละครับเพื่อหาข้อมูลเบาะแสในการติดตามค้นหาจากข้อมูลนายสุริยะเนี่ยแล้วก็น้องอ่า
นางมาลีนะครับยังคงยืนยันเหตุการณ์สอดคล้องกันว่าน้องจีน่าเนี่ยหายตัวไปในช่วงที่นายสุยะขี่จักรยานยนต์นำขยะไปทิ้งที่ จุดทิ้งขยะของหมู่บ้านนะครับซึ่งก็จะไกลจากตัวบ้านนั่นเองเขาก็จะมีจุดทิ้งไว้พ่อก็ไปทิ้งขยะนะครับผมส่วนนางมาลีคุณเป็นแม่เนี่ยทำอาหารอยู่ในครัวครับ โดยที่ลูก โอ้โหอืม
ชายคนโตวัยสี่ขวบเนี่ยเล่นอยู่ในบ้านนั่นเองนะฮะทั้งนี้เนี่ยเพจมูลนิธิกระจกเงาก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยกรณีหายตัวไปของน้องจีน่าเนี่ยมีอะไรบ้าง ถูกต้องหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนมดนะฮะหนึ่งคือพ่อแม่เป็นพ่อแม่แท้ๆของเด็กอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านที่เกิดเหตุจึงตัดประเด็นกาเด็กเพิ่งขวบกว่าเนาะ รแย่งการปกครองบุตรเป็นอันดับแรก นะครับไม่มีเรื่องการที่จะแย่งลูกกันแน่นอนเพราะว่าพ่อแม่อยู่ด้วยกันสองก็คือเด็กเพิ่งมาอยู่ในหมู่บ้านน่ะที่เกิด อืม

เด็กวัยสองขวบเศษซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่พบตัว
ทีมงานมูลที่กระจกเงานะครับจะเดินทางไปสนับสนุนนะฮะ
ได้ทำการสอบปากคำคนในหมู่บ้านรวมทั้ง
ผู้ต้องสงสัยหนึ่งรายนะครับที่ยังพบพิรุษให้การยังไม่ตรงนักนะครับ
โดยผู้ต้องสงสัยลายนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของพ่อของน้องจีน่า
แต่เมื่อสอบสวนแล้วพบว่าเป็นคนต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายนะครับ
เป็นที่สำคัญเป็นบุคคลที่น้องจีน่ารู้จักมักคุ้นดี
เนื่องจากแวะเวียนมาหาครอบครัวบ่อยๆเบื้องต้นเนี่ยได้ให้ชุดสืบนะครับผม
ทำการควบคุมตัวแล้วก็ข้อหาต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
แล้วก็ทำการสอบปากคำเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งคนนี้เนี่ยก็คือเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย

แต่เป็นคนที่น่าสงสัยเนี่ยใช่ครับแต่เป็นคนต่างด้าวด้วย
ถูกต้องเป็นเพื่อนของพ่อของน้องจีน่า
เข้ามาเสร็จแล้วก็จะมาทำความคุ้นเคยกับน้องจีน่า
แล้วก็จะอุ้มอุ้มก็คือน้องจีน่าเนี่ยจะไม่ให้ใครอุ้ม
ก็จะมีคนนี้ที่อุ้มได้เพราะว่าคุ้นเคยเริ่มคุ้นเคยเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้ว
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยคนนี้เนี่ยก็หายตัวจากหมู่บ้านไป

นะครับผมนะฮะแล้วเมื่อตัวเองเขากลับมาเนี่ย
เขาบอกว่าไปปะยางหรือว่าไปซ่อมยางที่ต่างที่นะครับ
ก็เลยกลับมาในช่วงเย็นตำรวจก็เลยเข้ามาสอบสวนอีกทีหนึ่ง
ซึ่งขณะเดียวกันยังพบว่ามีประเด็นเรื่องของรถยนต์ต้องสงสัยอีกห้าคันนะฮะ
ซึ่งสองคันเนี่ยเป็นรถกระบะแล้วก็รถเก่งที่วิ่งออกจากหมู่บ้านไปในช่วงที่พ่อแม่ของน้องจีน่าเนี่ยไปทิ้งขยะนะครับ
เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่น้องหายตัวไปนั่นเอง
โดยให้ชุดสืบแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเพื่อนำมาสอบสวนพร้อมตั้งประเด็นสงสัยว่ามีโอกาสที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ชนน้องหรือไม่
จนทำให้ ต้องนำร่างของน้องเนี่ยออกไปจากพื้นที่เพื่อไปซ่อนเร้นอำพรางนั่นเองนะครับ
หรือว่าอาจจะลักพาตัวเพื่อเป็นการอื่นนะครับซึ่งก็ต้องรอชุดสืบสวนในทำงานก่อน
ยังไม่สามารถตัดประเด็นประเด็นประเด็นหนึ่งออกไปได้ครับผม
เขาบอกว่ามีกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้มีรถต้องสงสัยเป็นรถกระบะขับมาในช่วงหัวค่ำ
ซึ่งเป็นรถที่ชาวบ้านไม่รู้จักว่าเป็นใคร
อันนั้นแหละคือสิ่งที่แปลกเนี่ยกำลังนั่งดูอยู่เนี่ยว่า ลักษณะเด็กหายไปตอนนี้เขาเอาเด็กไปทำอะไรกันนะ
แต่คุณพ่อเชื่อว่ามีคนสั่ง

ใช่ว่าแบบต้องการเด็กสำหรับคนที่แบบว่ามีครอบครัวที่ไม่สามารถมีบุตรได้
คุณพ่อเชื่อแบบนั้นแล้วคุณพ่อก็ยังเชื่อว่าตอนนี้น้องจีน่ายังมีชีวิตอยู่
ก็เลยขอวอนให้กับคนที่เอาลูกไปเนี่ยเอากลับมาคืน
เมื่อวานเห็นคลิปแม่เขาน่าสงสารมากเลยนะแม่หมดสติแบบโอ้โห ใช่
ทุ่มหนึ่งไปจนถึงประมาณสามทุ่มกว่านะฮะแล้วก็รายงานสดตลอด
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยังร้องไห้

เอาละฮะคุณศิระ

ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยเขา
เปิดเผย ปรากฏว่ากรณีโลกออนไลน์เนี่ยเขามีการแชร์ภาพ
นายศิระเจนจาคะสสกทมต้องบอกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ
แม่วันก่อนเขามีการชุมนุมกันใช่ไหมจอดรถ บน ทางด่วน เลย บนทางด่วน เลย ครับ
นี่ฮะ นี่ ดูดูดูดู ใส่เสื้อพักเลยไหม
ใส่เสื้อพักมาด้วยนี่นี่ขอดูคลิปสักนิดนึงนะฮะคือจอดรถเลย
ต้นเขาได้ส่งหนังสือไปยังนายศิระเขาส่งไปทำอะไรเพื่อเรียกตัวมาให้ถ้อยคำครับกับทางพนักงาน
สอบสวนตามภาพที่ปรากฏว่าจริงหรือไม่หากไม่มีเหตุผลเพียงพอทางตำรวจก็จะ
ดำเนินคดีตามกฎหมาย หากยอมรับว่ากระทำผิดจริง
ทียบปรับก็คงจะเสียค่าปรับอย่างเดียวอยู่แล้ว

ห้ามบุคคลใดหยุดหรือจอดรถในทางพิเศษฮะ

ทางด่วนถ้ารถไม่ติดเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์จอดนะ
หรือถ้าสมมุติรถไม่พังคุณไม่มีสิทธิ์จอดนะ

ถูกนะครับเขาบอกว่า
จริงแล้วเราจอดได้เว้นแต่ในบริเวณ
ที่มีป้ายอนุญาตให้จอดรถชั่วคราว

ในกรณีที่รถขัดข้องหรือเกิดอุบัติเหตุเท่านั้น
หากผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องมีโทษปรับ

ปรากฏวันนี้คุณศิระเจนจาคะ

คุณศิราบอกนี่แม่คุณอย่าคิดอย่างนั้น

จริงเหรอฮะ แต่ลงมาเสร็จลงมาปั๊บแล้วพอขึ้นปุ๊บ รถมันเสีย I love you.
เสียตรงดินแดงพอดีเลยฮะอ๋อวันเทาสั้น
I love you ครับผม เออ เขาก็บอกว่ารถเขาเสียวันนั้นน่ะรถของตนน่ะเสีย โดยมี
การเสียงดังบริเวณใต้ท้องรถ

รถมันเป็นอะไรก็เลยลงมาดูว่ารถเป็นอะไร

แต่บังเอิญบังเอิญแหมมันเวลามันเหมาะเจาะ

แต่ตำรวจก็ควรดูแลเรื่องผิด
กฎหมายใหญ่เช่นการพนันออนไลน์

ครับผม ไปถึงการพนันออนไลน์ไปฟังเสียงคุณศิระกันสัก นิดนึงฮะอ๋อมีเสียงด้วย เราไม่ได้ชวนให้ผู้ชุมนุมนะ
เราชูให้น้องนักข่าว เพราะว่าทีมข่าวเนี่ย
เรายังรู้จักหลายคนครับ เราก็ชูไป ถ้าถ้าจะชู
จะชูห้านิ้วก็หาว่าเดี๋ยวเราจะไปโบกไม้โบกมือไม่เอา นะ
ชูสามนิ้วอย่างสามกีบ เราก็ไม่เอานะ
ดูอย่างเนี้ยเป็นสัญลักษณ์เป็นเป็นมิตรกับน้องนักข่าวไปครับ
รถเป็นทิศแล้วก็เอ่อคนขับแล้วบอกว่าต้องตัดสินใจต้องจอด
เดี๋ยวมันจะมันจะเครื่องมันจะ มันจะน็อกนะนะครับ
ไม่มีอะไรครับ รถเสีย เออ overheat เครื่องมันฮีท
คนขับรถก็บอกแม่ตัดสินใจให้จอดหน่อยดีกว่าอ่าอ่า
เดี๋ยวรถมันจะน็อก รอในรถอยู่ได้ไหมแม่สมมุติว่า
คนขับรถจอดแล้วเพื่อลงดูรถคุณศิราก็อยู่ในรถ
อีกนิดนึงเป็นแล้วมันก็จะลงทางด่วนแล้วนะ อ่า
ตรงป้ายเนี่ยขึ้นไปดูสิอะอ่าฮะ ไม่ก็คือรถเสียก็ได้ไหม
แต่แบบอยู่ในรถไหมไม่ต้องออกมาเผื่ออันตรายไง
เขามีการยิงแก๊สน้ำตรงน้ำตาหรือยิงประทัดอะไรขึ้นมาทำไม
ข้างในระบบแอร์มันไม่ทำงานไง มันร้อนมันอบ ร้อน
มันก็ต้องลงมาระบายนิด นึง แต่ก็ยืนตรงนั้นมันอันตรายนะพี่

ไม่แต่ตอนแรกพี่ไม่ทราบว่ามีชุมนุมอยู่พี่ลงมาเห็นพอดี
แล้วก็พี่ก็เลยให้นักข่าวไม่ได้
แต่ขนาดถ้าติดตามข่าวต้องรู้ตรงนั้นเขามีอะไรนะคะ
ถ้าเกิดถูกป่ะ ไม่ก็รถมันเสียไงแองจี้ไง
เขามีการรายงานกันตลอดว่า ทุกวัน ไม่คืออันตราย กลัว
แบบว่าคุณศิระเดินอยู่ตรงนั้นเนี่ยรถที่เขาไม่รู้ว่ามีการตรงนั้นเสีย
พุ่งเข้ามาเพราะบนทางด่วนเขามีการไม่จำกัด
เขามีถูกความเร็วถูกไหมคะว่าต้องต้องขับประมาณนี้ห้ามขับช้ากว่านี้อะไร

เอาจริงเธอสุดท้ายจะพูดอะไรก็พูดได้ไง

ไปดูอันนี้ภูมิกับสพศรีชมพูค่ะ
ถูกสั่งย้ายเลยหลังจากที่มีคลิปหลุดออกมา
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นการแชร์คลิปจากผู้หญิงรายหนึ่งค่ะ
เขามีการที่ไปแจ้งความที่สพศรีชมพูอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ร้องเรียกตำรวจที่นอนอยู่บนพื้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ

ก่อนที่หญิงรายดังกล่าวนั้นจะเดินทางกลับ
ตำรวจเหรอ ครับ ตำรวจคุณตำรวจ ค่ะแจ้งความหน่อยค่ะ เออเออ อ่าฮะ

เขาก็มีเขียนเนี่ยเขาบอกเขาไปแจ้งความที่โรงพัก
แต่กลับเจอเหตุการณ์แบบนี้จะให้ประชาชนไปพึ่งพาอะไร
เดี๋ยวจะมีอธิบายเรื่องราวนี้ให้ฟังนะคะ
คือพอมีคลิปนี้หลุดออกไปนะคะก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
เรื่องของการทำงานมีการย่อหย่อนเรื่องการทำงานหรือเปล่า

ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกธนาวัฒน์ดีบุญมีณชุมแพรค่ะ
ท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
ก็เปิดเผยบอกว่าเรื่องดังกล่าวมีการสอบสวนจนทราบว่า
ในคืนวันที่สี่กันยายนนะคะมีหญิงรายนึงเข้ามาติดต่อ
เพื่อจะแจ้งความแต่กลับพบดาบตำรวจบุญส่งอายุห้าสิบสองปี
ผู้บังคับการหมู่งานป้องกันและปราบปรามกำลังนอนหลับอยู่บนพื้นค่ะ
ก็คือตำรวจท่านนี้ท่านนอนรอเพื่อพักรอที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ
โดยหญิงคนดังกล่าวก็พยายามจะปลุกเพื่อที่จะขอแจ้งความว่ามีเพื่อนบ้านเขาเนี่ย
พยายามจะเข้ามาก่อเหตุไม่ดีแล้วก็มีสิ่งคล้ายอาวุธปืน
ในพื้นที่บ้านโนนหัวนาจนทำให้มีการโพสต์คลิปในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
ต่อมาพันธุ์ตำรวจเอกภัยวันเท้าพรมภูมิกับการสพศรีชมพู
เขามีการตรวจสอบบอกว่าดาบบุญส่งเนี่ยเขาออกเวรแล้ว
แต่ว่าเขานอนรอเพื่อที่จะกลับบ้าน
แต่ว่านอนรอเพื่อที่จะรอเวลาที่จะกลับบ้าน
ขณะที่สิบเวรอีกนายที่เข้าเวรเนี่ยไปเข้าห้องน้ำพอดี
จังหวะเหมาะพระนาคเลยนะคะแล้วก็
ร้อยเวรอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวอาคาร
อีกคนเดินเข้าห้องน้ำ คนนี้นอนอยู่
แต่ออกเวรไปแล้วก็เลยเกิดความไม่เข้าใจกันดังกล่าวที่เป็นเหตุขึ้นมานะคะ
ซึ่งทางตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นเขามีการออกคำสั่งมาว่า
ให้พันธุ์ตำรวจเอกภัยวันเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นโดยไม่มีกำหนด
ส่วนเรื่องของคนที่มาข่มขู่ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยค่ะ
ชุดสืบสวนสพศรีชมพูก็ต้องเดินทางไปเพื่อจะไปเช็คเรื่องนี้เหมือนกัน
ก็ไปที่บ้านนะคะทราบชื่อก็คือนายคาทาวุฒิอายุสามสิบแปดปีค่ะ
โดยตำรวจได้ตรวจค้นพบว่า ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่เมื่อตรวจไปที่ปัสสาวะเท่านั้นแหละค่ะ
เต็มก็เลยมีการควบคุมตัวมาดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้า
แต่ก็อันตรายผู้หญิงคนนี้เขาก็กลัวเพื่อนบ้านเขาอยู่ดีวันหนึ่งเดินเข้ามา
แล้วแบบว่าเหมือนจะดูท่าเหมือนจะมาก่อเหตุไม่ดีแล้วมีอาวุธคล้ายกับปืนเขาก็กลัว
เพื่อที่จะแบบตัวเองก็จะมาแจ้งตำรวจ
แต่ปรากฏมาอ้าวกลายเป็นว่าเป็นการเข้าใจผิดกันอะไรอย่างนี้
ทั้งนี้ผู้หญิงคนดังกล่าวก็มีการโพสต์ในโซเชียลนะคะ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการเข้าใจผิดเขาออกมาพูดแล้ว
อย่างไรก็ตามตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นเขาก็มีการพิจารณาเรื่องแบบ
ย่อหย่อนในเรื่องของการทำงานไหมต้องเช็คเลยเรื่องนี้ว่า
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่บนสถานีตำรวจไม่ย่อหย่อนใช่ไหม
ก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงภายในเจ็ดวันนะคะ
หากพบว่ามีตำรวจนายไหนมีการย่อหย่อนในการปฏิบัติหน้าที่
ก็จะมีการลงโทษตามลำดับขั้นตอนต่อไป

ครับผมนะบางทีจังหวะซิตคอมมาแล้ว

เออไม่แต่เขานอนพักไงนอนพักรอที่จะเดินทางอย่างนี้
นะครับก็คงเหนื่อยจากเวลางานแหละนะครับ
เดี๋ยวเบรกสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่ไข่กันต่อครับ
มาถึงเรื่องราวน่ายินดีในวันนี้นะครับผม

พี่น้องในวงการบันเทิงอวยพรวันเกิด
โดยเฉพาะนะพี่หนุ่มกัญชัยแล้วก็น้องแจ็คด้วยนะครับ
ทำเอาขำหนักมากเลยทีเดียว
ว่าเป็นเรื่องราวดีของพิธีกรฝีปากกล้าครับ

ผมก็ได้ภาพโพสต์ภาพของมดดำ
คู่กับผลิตภัณฑ์ของพี่หนุ่ม
รูปรู้จักกันเยอะแยะไม่มีดูดิ
ขอโฆษณาแฝงด้วยนะครับผม

มีความสุขมากงานเยอะสุขภาพแข็งแรง

อายุยืนยาวถึง สี่สิบห้า ปีนะจ๊ะนะครับ

นี่ครับนี่จัดให้หนึ่งน้ำ

ผมนะฮะโอ้มดดำหาวเลยทีเดียว
นะครับขณะนอนอยู่บนเตียงกำลังอ้าปากหาว

ทำทำไงดีกดเรียกก็ไม่เปิด

มันบุกมาที่ห้องได้ไงก็ไม่รู้ว่าเมย์ไป เรียกพนักงานมาเปิดใช้กุญแจสำรองค่ะคุณแม่ นะครับสุดท้ายก็อย่างที่
อย่าว่างูงี้นะถอดเสื้อข้างล่างใส่เปล่า
ใส่ อ๋อไม่งั้นตกใจกันหมดนะ นอนถอดเสื้อป่ะ อ๋อโอเค ใช่ ไม่คือนอนคน
เดียวใช่ไหมในห้อง นอนคนเดียวแล้วก็แบบว่ามันลงจากถ้ำนาคามาเมื่อวานโอ้โห

อาบน้ำเสร็จปุ๊บป๊อกเลยค่ะ
มันก็แบบพวกมันมาถึงหลังฉันมันก็เลยมาแบบว่า Happy Birthday กับอีมะตูม มดเล็กกับตัวนำ ครับ อ๋อโอเค มดเล็ก

แบบอื่นแบบ ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีนะฮะเพราะว่าเค้กถือมานี่คือ

ต้องมาใช้กุญแจสำรองเอา นะฮะ ตอน เช้า จริง ต้องให้มดเล็ก ไปมาบอกถามว่าทำไมเขาถึงยอมบอกอ๋อให้มดเล็กลงไป มดเล็กเป็น น้องไง ต้องเป็นมดเล็กนะไม่งั้นอยู่ดีไปเปิดไม่ได้ อืม ถูกเพราะไงพี่พี่มดก็ไม่กล้า ด่าพี่มดเล็กอยู่แล้วไง ถ้าเป็นอีแจ็คอีแจ็คโดนถีบแล้วไงอ่า ใช่ โอ้โดนปัญหาโดนหนักด้วยโดนงดงานด้วย ขณะเดียว ไม่ใช่ ทำ
มดดำก็ได้โพสต์รูปภาพองค์พ่อพญานาค
ชีวิตในที่สุดก็กลับมาแล้วนะถ้ำนาคาก่อนอายุเพิ่มขึ้นยังไงต้อง
หยุดงานแล้วก็กลับมาจนได้นี่ครับ ได้เลขไหม ฮะ ได้เลขไหม ไม่ได้ไม่ได้เลขแต่ก็ ก็คือ
อยากแบบว่ากลับไปแต่เขาอีกสักแป๊บนึงเขาคงจะเปิดแบบเต็มที่แล้ว
แต่มดดำบอกตอนนี้ข้างบนสวยมาก คือตอนนี้ที่เขาปิดไปก็ตอนนั้นที่มัน
แม่รู้สึกมีพลังนะมีพลัง
ก่อนไปมันหมดเรี่ยวหมดแรงจริงจริงนะ อ่าฮะ
ฉันไม่เกิดมาในชีวิตสิบปีไม่เคยจะหยุดงานเลยนะ

เพราะเที่ยวก็เที่ยวไม่เป็นอะไรเนี่ยดูดิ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

ตอนนี้พี่เช้าไป อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่

ชาวบ้านจิตอาสาเป็นคนทำให้หมดแล้วนะ อ๋อโอ้โหขอบคุณด้วยนะฮะ โอ้ยดีจังเลยอะ เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดแล้วพี่ อันนี้เป็นไม้ไผ่
อยู่ใช่ไหมไม่มีแล้วไม้ไผ่ ครับ

เต็มแรงจนตัวพับมามืดแบบนี้ตกใจหมด

นี่ฮะหนุ่มเซเว่นครับ
เปิดประตูพี่ตูน ตกใจ ที่ เรียบร้อยครับ โอ้ อุ้ยตกใจตกใจ อุ้ย อุ้ย

ล่าสุดเกิดเป็นไวรัลจากภาพกล้องวงจรปิด
หนุ่มเซเว่นได้เดินเข้าไปหลังร้านแบบมืด
แล้วก็ไปเปิดห้องเก็บของเล็กนะฮะ

Standee พี่ตูนบอดี้สแลมกำลังยืนประจันหน้าอยู่พอดี

หนุ่มคนนี้ก็เลยถีบสแตนดี้คว่ำเลยทีเดียว

ก่อนจะรู้ตัวอีกทีว่าเออไม่ใช่ผีอย่างที่คิดนะฮะ

แต่เขาตกใจเขากำลังก้มแบบหมุนตัวล็อกประตู
ปุ๊บเข้าไปแล้วเงยหน้าใหม่อีกทีมีอะไรอยู่ตรงหน้าไง

วันนี้มดดำที่เจอเซอร์ไพรส์เค้กไง

ขอให้พรกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ ครับผม
ย้อนหลังนิดนึงแล้วกันนะฮะ

เจอวันพรุ่งนี้นะครับ ไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีฮะสวัสดีค่ะ